เกิดขึ้นในขณะที่มีการกำลังออกผลสลาก
รางวัลกินแบ่งรัฐบาลสัญจรที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ผู้ประกาศข่าวช่องห้าเนี่ยภาพตามนี้เลยค่ะ
กำลังรายงานปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคือ
ลักษณะเหมือนจิตไม่ปกติอะค่ะ
เดินเข้าไปหาเธอแล้วก็ใช้ไขควงค่ะ
จ่อไปที่คอของเธอแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะ
ช่างภาพแล้วก็คนที่อยู่ในบริเวณนั้นสามารถช่วยได้
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหอประชุมศาลากลางจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่ออกรางวัลสลากสัญจร
ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้หญิงคนที่ก่อเหตุ
อายุสักประมาณสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง
ออกมาจากห้องประชุมทันที
แต่พอนำตัวเธอลงมาด้านล่างก็พบว่าเธอมีอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ร้องเอะอะโวยวายพร้อมกับด่าทอตำรวจและนักข่าวในจังหวัดพัทลุง
อ้างบอกว่าตัวเธอเนี่ยเคยเข้าไปร้องทุกข์แต่ไม่มีใครสนใจ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยควบคุมตัวแล้วก็นำตัวขึ้นรถไปสอบสวนต่อที่สภ.เมืองพัทลุงนะคะ
ทีนี้มาดูผู้ประกาศข่าวคนนี้กันหน่อยนะคะ
ก็คือนางสาวธนัญญาพิพิธวนิชการหรือว่าคุณแตงกวานะคะเป็นนักข่าวเป็นผู้ประกาศช่องห้า
ที่ถูกไขควงแทงเข้าที่บริเวณคอก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่เธอบอกว่ารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหมเป็นเราเราก็ตกใจนะ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นแบบในขณะที่ยืนเทสอยู่นะคะว่าภาพพอไหมภาพดีไหมเสียงชัดไหมเนี่ยนะคะ
และจากการสอบสวนทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เสร็จสิ้นขั้นตอนที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้มอบเงินช่วยเหลือส่วนราชการสถานศึกษาและอยู่ในขั้นตอนเตรียมความพร้อมในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งสถานีโทรทัศน์แต่ละช่องก็กำลังเตรียมที่จะรายงานออกอากาศด้วยนะคะ
ซึ่งคุณ คุณแตงกวาเนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆกับทีมข่าวของเราเลยนะ แตงกวา
พี่บุ๊กเนี่ยนะคะยืนอยู่ใกล้กันเลยนะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะคะ
แต่ขณะที่นางสาวธนัญญาผู้ประกาศข่าวกำลังยืนรายงานข่าว
เพื่อทดสอบสัญญาณออกอากาศจู่ผู้ก่อเหตุแฝงตัวเข้ามานะคะ
เป็นผู้ชมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินเข้ามาใช้ไขควง
ไขควงอันนี้ยาวประมาณห้านิ้วนะคะแทงเข้าไปที่บริเวณคอของคุณแตงกวา
หลังจากนั้นช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพคนที่เห็นเหตุการณ์ใกล้

เจ้าหน้าที่สอบประวัติพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะคะ
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวชที่จังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาบอกแบบนี้นะคะว่าเขาเคยเข้าร้องทุกข์กับสื่อมวลชน
ประจำจังหวัดพัทธลุงว่าแม่ของเขาถูกกลั่นแกล้ง
ด้วยการนำพืชใบกระท่อมสดแล้วก็น้ำต้มใบกระท่อม
ไปวางไว้ที่หน้าบ้านเพื่อจะไปแจ้งตำรวจเข้าจับกลุ่ม
แต่ผู้ก่อเหตุเห็นเหตุการณ์จึงนำใบกระท่อมทั้งหมดไปทิ้งในคลอง
แล้วก็พาแม่ไปพบร่วมกับสพเมืองพัทธลุง
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่พยายามกลั่นแกล้งครอบครัว
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
แต่เห็นว่าคดีไม่คืบหน้าจึงเดินทางไปที่โรงพัก
แล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคายรวมทั้งร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัด
เพื่อขอเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุง
แต่รองผู้ว่าท่านติดภารกิจลงพื้นที่
ผู้ก่อเหตุก็เลยประกาศว่าจะทำให้จังหวัดพัทธลุงโด่งดังทั่วประเทศ
แล้วในที่สุดก็เลยตัดสินใจก่อเหตุที่ถือว่าอุกอาจนี้ขึ้นค่ะ